ไม่มีเหรอไม่มีไม่เป็นไรน้ำแข็งอ่านเที่ยงไหม
อย่างนั้นน้ำแข็งพี่กลัวหนูจะง่วง
ก่อนเข้าข่าวเที่ยงจะง่วงพี่ซื้อเปลือกมะนาวดองมา
ฝาก รับรองหายง่วง เฮ้ยชอบเลย ฮะ ทำไมมันไม่เห็นเปลือกมะนาวดองแบบที่น้ำแข็งเคยกินเลยอะพี่เบิร์ต เฮ้ย แปลกนะ เปลือกมะนาวดองไง ตอนเคยกินแล้วเป็นไงหายง่วงไหม หรอ มันหายง่วงแต่ทำไมอันนี้มันดูมันยุ่ย ใช่แล้วมันมีเหลืองๆไอ้ตรงนั้นคือมันพลาสเตอร์ยา เหมือนพลาสพลาสเตอร์ป่ะ เป็นพลาสเตอร์ยาแบบ
ผ้าซะด้วยเว้ย ไม่ใช่แบบแห้ง ใช่ โอ้โหหนึบเลยนะเฮ้ยมันหนึบฟันเลยนะพี่ น้ำแข็ง เออ กัดไม่ ขาดเคี้ยวไม่ขาดดอมกิน ก่อนเลยค่ะถ้างั้น คุณผู้ชมผมไม่เกี่ยวนะไอ้ที่ขยี้นะไอ้น้องสองคนนี้ขยี้นะ
ใครกินข้าวเช้าอยู่อย่าโกรธผมนะ
จะซื้อมะนาวเปลือกมะนาว กินเปรี้ยวๆเดี๋ยวตอน บ่ายๆได้ได้ตาสว่าง โอ้

แผงนี้ อ๋อแผงอย่างนี้นึกออก

คุณผู้ชมครับกินไปชิ้นแรกเอ้ยเปรี้ยวดี

กินชิ้นที่สองเออน้ำลายแตกมันตาสว่าง

ที่ที่เหลือมันจะออกมาหมดแหละพี่เบิร์
ที่พลาสเตอร์ยาครับโอ้โหขอให้อะไรรู้ไหมขอให้อะไรรู้ไหม

มันยังไม่ได้ใช้ ขอให้มันยังไม่ได้ใช้แล้วมันหลุดหล่นลงไป

ไม่ได้หลุดมาจากมือของคนที่โดนมีดบาดแล้วมาคลุกมะนาว

ไหนเมื่อกี้หาว่าเราสองคนขยี้แล้วนี่อะไร

คุณผู้ชมครับผมเคยเจอเจอแบบนี้เลยนะ

พลาสเตอร์ยาแบบผ้าแบบนี้เลยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผมเจอในไหน

คาดว่าจะเป็นแม่ครัวที่มีดบาดแล้วหั่นผัก

นี่ผมเดาเองนะแล้วผมเคยเจอจริงอันนี้ไม่ได้มุกไม่ได้พูดเล่น
แล้วคุณผู้ชมครับเวลาเจอของแบบนี้มันไม่ได้เจอคำแรก

ถ้าเกิดว่าทีหลังเจอแบบนี้หวังดีเก็บมาให้น้องบ้างก็ได้นะ ไม่ต้อง